คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ว่าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
รอดชีวิตมาได้ด้วยการใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ลอยคออยู่กลางทะเลนานกว่า สิบเก้า ชั่วโมง
ทำให้รองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินออกมาแนะนำนะคะ
ทักษะในการใช้เสื้อชูชีพและวิธีการเอาตัวรอดทางน้ำค่ะ
ในแพทย์ภูมินศิลาพันธ์รองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.
แนะนำว่าการออกไปท่องเที่ยวหรือเล่นกิจกรรมทางน้ำโดยเฉพาะทางทะเล
ควรสวมใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลานะคะแม้ขณะอยู่บนเรือ
เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเสื้อชูชีพจะช่วยพยุงตัวในน้ำ
เพื่อรอการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยทางทะเล
ซึ่งเสื้อชูชีพจะสามารถพยุงตัวผู้ประสบเหตุได้ประมาณ สามถึงหก ชั่วโมง
แต่ถ้าเป็นเสื้อชูชีพคุณภาพดีจะสามารถลอยตัวได้นานเป็นวัน
ผู้ประสบเหตุต้องควบคุมสติพยายามลอยตัวให้ศีรษะพ้นน้ำ
ใช้มือกดเสื้อชูชีพด้านหน้าไว้ให้อยู่ในท่านอนหงายค่ะ
รงน้อยที่สุด เพราะเราไม่รู้อีกกี่ชั่วโมง ถ้าหิวถ้ากระหายน้ำถ้าหมดแรงจะยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าตกก็ควรจะอยู่นิ่งๆที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นชูชีพต้องพอดีนอนแล้วนอนสบายๆหงายไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมรัดที่สายที่พ่วงทางหว่างขาขึ้นมาด้วย

ว่าควรตั้งสติให้มั่นและพยายามช่วยตัวเองลอยตัวตามน้ำ
อย่าพยายามไหว้เข้าหาฝั่งอาจทำให้หมดแรง
และห้ามไหว้เข้าหาเรือขณะที่เรือกำลังเดินเครื่อง
เป่านกหวีดที่ติดอยู่กับชูชีพ
ซึ่งผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ควรแจ้งนายท้ายเรือ
เลือกวิธีหาห่วงชูชีพหรือโยนเชือก
ให้คนที่ตกน้ำจะปลอดภัยมากกว่า

และเมื่อช่วยขึ้นมาแล้วหากยังมีสติ
ให้นอนตะแคงข้างเพื่อให้น้ำออกจากปอด
แต่หากหมดสติให้พยุงหน้าให้ลอยเหนือน้ำ
รีบขึ้นเรือเพื่อผายปอดปั๊มหัวใจให้เร็วที่สุด
คุณผู้ชมสามารถติดตามวิธีการเลือกชูชีพ
และการเอาตัวรอดจากการพลัดตกน้ำได้
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ